การพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะระหว่างหมอลักษณ์ฟันธงกับคุณแพทย์ณปภานะครับ
หมดทุกข์หมดโศกหรือยังคุณแพทย์นภาเนี่ยตอนนี้
ยัง ยัง
ราศีมิถุนราศีธนูสองราศีนี้
ถ้าเอาเฉพาะเรื่องความรักมันมีเกณฑ์พัดภาค
เลิกลาแตกแยกมีปัญหา
ทุกกายทุกใจถูกกระทืบ

สองปีนี้รอดพ้นไม่มีเหตุ
หรือมีเหตุอดทนต่อสู้ไปกันได้

แต่ถ้าเกิดมีเหตุเพศภัย
ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง

แล้วหนูจะมีสามีใหม่ได้โอ้ดีกว่าเดิมอีกครับ